ผ่าข้าไปท่าข้างโน้น ไม่ต้องโดดไปเลยครับ

ส่วนภาพชูนิแทบสุดสุดและอีกข้างก็ดี
แต่พี่ว่าตรงนี้มันยังอยู่ช่วงช่วงท้องอยู่นี่แหละ ยังค่ะยัง Yuan, Yuan.

ใช่ อ๋อ

แล้วก็